เหตุที่พ่อยิงลูกชายบาดเจ็บเพราะว่าลูกชายเสพยาแล้วคลั่ง
แล้วก็ถือมีดจะเข้ามาทำร้ายพ่อ
พ่อก็เลยยิงอะนะคะโดยหลังก่อเหตุพ่อก็ยืนรอมอบตัว
ล่าสุดเนี่ยทางพนักงานสอบสวนให้ประกันตัว
ส่วนลูกชายเนี่ยเขาบอกว่าอาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
จากเหตุที่นายปรัชญาหรือแป้งอายุ สามสิบเอ็ด ปีถูกยิงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนฝังในที่บ้านพักถนนเลียบคลองพิทยาลงกรเขตบางขุนเทียน

นายชุมพลหรือตายีอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นพ่อเขาเอง
ก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอาวุธปืนนะคะ
ตำรวจสนเทียนทะเลสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าลูกชายเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติด
แล้วคว้ามีดจะไล่ฟันพ่อค่ะ
ก็เลยต้องวิ่งหนีเข้าไปแล้วไปหยิบปืนในบ้านยิงป้องกันตัวหนึ่งนัด
ก่อนจะเรียกชาวบ้านให้มาช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุ
ก็พบนายชุมพลซึ่งเพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาในวงเงิน หนึ่งแสนบาท
เขาเล่าบอกว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเพราะว่าลูกชาย
พยายามจะเอามีดมาไล่ฟันคนในบ้านค่ะ

แต่นาทีนั้นลูกกำลังจะฆ่าเขาเขาก็จำเป็นต้องป้องกันตัว
แล้วก็ฝากบอกไปถึงลูกชายว่าพ่อขอโทษพ่อรักลูกนะนะคะ เขาก็คิดว่าเขาจะทำพ่อพ่อก็คิดว่าเขา
ทำเรา เออก็มันก็ห่างกันไกลอะเออก็ยิงถากอะ บางทีลูกมันหลุดไปเออ ใครไปยิงลูก เสียที่ร้องตามร้องไห้ตาบวมอยู่เนี่ย เขาถือมีดจะฟันเรา ครับ นะเสียใจไหมพ่อ อืมไม่ได้ทำอยากทำหรอกว่า โถลูกใครจะทำเป็นลูกแกแกลองมีลู
กบ้างดิเออเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเลี้ยงอย่างเงี้ยต้องไปบอกอย่างเงี้ย ไปตีมันไม่เคยตีเลย
คนเป็นพ่อไม่มีใครอยากทำลูกหรอก
นี่มันพ่อมัน ผู้จัดการ
นั่นแหละผมอะ เขาก็คิดว่าเขาจะทำ
ทางด้านนายเทวันอ่วมสะอาดเจ้าของร้านค้าใกล้บ้านที่เกิดเหตุ

เขาได้ยินเสียงปืนนะคะตอนแรกคิดว่าใครมายิงนกหรือเปล่า
แต่จากนั้นไม่นานมีชาวบ้านช่วยกันหามร่างในแป้งผู้บาดเจ็บออกมานอน
หน้าปากซอยหมู่บ้านทิ้งไว้เกือบสามสิบนาที
ก่อนที่กู้ภัยเนี่ยจะมาถึงแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
จึงได้ทราบเรื่องภายหลังว่าคนยิงเนี่ยคือนายชุมพล
ก็เป็นพ่อของคนที่ถูกยิงนั่นเองนะคะ
ฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ มีเสียงปืนดังหนึ่งนัดแล้วก็
มีเด็กร้องในบ้านครับเสียงเอะอะโวยวายในบ้านนะครับ ใช่ ผมขายของอยู่ครับผมก็มองดูแล้วผมนึกว่ามีคนไปยิงนกในคลองเห็นนกมันบิน มาเอะใจจังว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงเด็กร้องในบ้านนั้นก็น่าจะเดาว่าน่าจะมีการทะเลาะวิวาทกันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าใครยิง เออ ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ เออเออ
ใครสักพักเขาก็ มีคนบาดเจ็บก็คือลูกชายเขาโดนหิ้วออกมา
หิ้วออกมาสภาพที่แบบถูกยิง ทางเดินเข้าเข้าบ้านเขา

ใช่ถูกยิงฮิ้วออกมาแล้วก็นอนกองอยู่อย่างนั้น
แกก็ชอบกินเหล้ากินเบียร์อะไรประมาณนี้

ชอบอารมณ์โผงผางคุยนักเลงอะไรมาเนี่ยครับ
แล้วก็มีปัญหากับลูกประจำทะเลาะกันเรื่องอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะ
ทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสนเทียนทะเลเขาแจ้งข้อหานายชุมพลไปสามข้อหาด้วยกันค่ะ
ก็คือพยายามฆ่า มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งตลอดการสอบปากคำนายชุมพลก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ญาติจึงได้ทำเรื่องขอประกันตัวด้วยวงเงินประกันหนึ่งแสนบาท

ส่วนอาการในแป้งลูกชายตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางขุนเทียนอาการปลอดภัยแล้วค่ะ